คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการลักลอบหาของป่ากันนะฮะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็เข้าไปจับกลุ่มแล้วครับ
แต่ถูกกลุ่มลักลอบหาของป่าทำร้ายร่างกาย
เจ้าหน้าที่ป่าไม้บาดเจ็บกันไปหกนายนะคุณผู้ชม
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันสักหน่อยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายจากกล้องตรงนี้นะครับ

แต่ได้ยินเสียงนะตุ๊บตับตุ๊บตับนั่นคือการชกการต่อยการทำร้ายกันนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่หนึ่งในกลุ่มเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าผาแดงที่หก
อุทยานแห่งชาติผาแดงตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
พยายามที่จะถือโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพถ่ายคลิปนี้
ขณะที่กลุ่มชาวบ้านที่มาหาของป่าล่าสัตว
บุกเข้ามาทำร้ายบริเวณหน้าหน่วยพิทักษ์ป่า
จนทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหกคนนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามฝ่าวงล้อมออกจากพื้นที่
แล้วก็นำเพื่อนผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอำเภอเชียงดาวนะครับ
เบื้องต้นทั้งหมดปลอดภัยดีแล้วนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้คือชุดสายตรวจส่วนกลางอุทยานแห่งชาติผาแดงห้านาย

ลาดตะเวนในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับป่าไม้
บริเวณดอยสามเต๊าซอยดาฮาบูมิแล้วก็บ้านขุนคลองนะครับ
ได้ทำการดักซุ่มจนกระทั่งช่วงเย็น
คือมีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในเส้นทางป่า
พร้อมกับอาวุธปืนแก๊ปทีนี้เจ้าหน้าที่แสดงตนแล้วครับ

เจ้าหน้าที่ยึดรถจักรยานยนต์แล้วก็อาวุธปืนไว้ได้นะฮะ

มีกลุ่มชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์มาจำนวนมากเลย

ปรากฏว่ากลุ่มชาวบ้านได้ใช้ขวดได้ใช้มีดได้ใช้ไม้
หมัดใช้มือรุมทุบตีเจ้าหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่พยายามถ่ายคลิปออกมาได้เท่านั้นแหละครับ
ส่วนนี้คุณหัวร้างข้างแตกบ้างแหละ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็รู้ตัวกลุ่มชาวบ้านผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ก็รู้ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในหมู่บ้านประมาณ ยี่สิบ คน
และตำรวจได้ประสานผู้นำชุมชนให้พาเข้ามามอบตัวนะฮะ